ไปต่อกันที่สาวพันธุ์กันบ้างดีกว่านะคะแม้ว่าจะแต่งงานออกเรือนไปก็หลายปีแล้วพอกลับมาวงการบันเทิงทีบอกเลยว่าแฟนๆก็ยังคิดถึงอยู่สังเกตจากยอดวิวของเพลงที่เธอปล่อยออกไปนะคะชื่อเพลงว่าเก็บซ่อนค่ะวันก่อนมาในรายการเรื่องนี้ต้องขยายนะก็มาพูดคุยกันเนี่ยเรื่องเพลงเรื่องงานเพลงตอนนี้ยอดวิวสิบเก้าล้าน
ลอตเตอรี่หยิบใบไหนถูกใบนั้นจริงหรือเปล่า
ไปถึงว่าความสามารถพิเศษของพันธุ์นี่นะคะเสกลอตเตอรี่หยิบใบไหนถูกใบนั้นจริงหรือเปล่า
ไปฟังเจ้าแม่พันธุ์หน่อยจ้า แฟนนี่คือเขาก็มาด้วยเวลามางานนี้เขาก็
ส่วนใหญ่ครับไม่ค่อยนะคะแต่ว่าถ้าแบบ
มีแบบอย่างนี้ใกล้อะไรอย่างนี้

มาเรื่องเจ้าแม่ลอตเตอรี่กันบ้าง
จริงไหมคะที่แบบถูกเกือบทุกงวดเนี่ยค่ะ
มันไม่ขนาดเกือบทุกงวดค่ะแต่มันก็ถูกบ่อยอะไรอย่างนี้

บางทีมันก็ติดติดกันแล้วเราลงโชว์

บางทีมันไปงานการกุศลอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วแบบ

ก่อนหวยจะออกสักวันสองวันจะฝันเห็นเลข

ใช่เคยฝันว่าเนี่ยเห็นร้านลอตเตอรี่
ไม่รู้เราคิดเยอะหรือเปล่านะ งวดไหนถ้าดวงเฮงปังๆสุดๆเลยต้องฝันเห็นอึ อุจจาระนี่แหละ บอกถ้าได้จับมาด้วยเนี่ยติดมือมาด้วยเนี่ยงวดไหนงวดนั้นถูกทุกงวดเลยนะคะ ใช่ค่ะใครกินข้าวขออภัยนะ อะไร อย่างนั้นเลยนะ แต่ถ้าถูกก็ยอมนะ